เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ถึงเวลาที่คุณผู้ชมทางบ้านรอคอยนะครับ
กับคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เราไปดูนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับ
ชกมาแล้ว เก้าสิบ ไฟล์ชนะ หกสิบสอง ไฟล์
เสมอสามไฟล์และแพ้ ยี่สิบห้า ไฟล์ครับ
ภารกิจของบลูคอร์เนอร์จากประวัติศาสตร์ไทย

วัฒน์สอสมนึก เรามาดูนักชก

คนนี้มาจากอำเภอบึงสามัคคี
ชกมาแล้ว เก้าสิบสอง ไฟล์ชนะ หกสิบเก้า ไฟล์และแพ้ ยี่สิบสาม ไฟล์ครับ
Fighting of the red corner from กำแพงเพชร province and his.
Professional record หกสิบเก้า win and

Please welcome เพชรวีโวลูกคลองกลาง.

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ประจำวันเสาร์ที่ สี่
พฤศจิกายนครับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการ
เพชรวีโว่ลูกคลองกลางครับ

โดยทางอภิวัตนั้นต่อน้ำหนักให้ หกสิบ ต่อ หกสิบจุดห้า ครับ ทางด้าน
อภิวัตรสอสมนึกครับนักชกจอมเก่าครับ
ล่าสุดเพิ่งเถลิงคว้าแชมป์ครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบเก้าจุดห้า กิโลกรัมมาหมาดๆนี่เองครับ
ปัจจุบันวัย ยี่สิบสี่ ปีครับจากอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
ชื่อจริงชื่อนายอภินันจินดาศรีครับ
ต้องบอกว่าสี่ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดครับ

ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ
เพชรวีโวลูกคลองกลางครับนายกัมพลพิมมาศครับ

จากอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรวัย ยี่สิบสอง ปีครับ

หรือว่าชื่อเดิมที่แฟนหมัดมวยรู้จัก
นั่นก็คือพญาเสือดำสอสมหมายครับ
ล่าสุดมาสะดุดพลาดท่าแพ้คะแนนให้กับหนุ่มสตึก
ชัยโรดเซอร์วิสที่นี่เลยครับอย่างดุเดือด
จากค่ายมวยลูกคลองกลางครับ

ต้องบอกว่าคู่รองที่ผ่านมา

โอ้โหคู่รองนั้นวางมาตรฐานไว้ดีเหลือเกินครับ
คู่เอกจะน้อยหน้าได้อย่างไรครับ
แล้วชื่อเสียงของพญาเสือดำนั้นไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ
ในขณะที่อภิวัตรก็เป็นมวยจังหวะศอกหมัดคมครับ
เอาละครับคู่นี้นั้นต้องบอกว่าพลาดไม่ได้ทีเดียว
มุมของอภิวัตสสมนึกนั้นมีเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมครับ
มาเป็นพี่เลี้ยงให้เลยครับวันนี้
ได้ลอยกว่าครับวันนี้ที่สำคัญอภิวัตต่อน้ำหนักให้อีกครึ่งกิโลครับ
ในเรื่องกระดูกประสบการณ์ครับ
ทางด้าน ที่พี่อ้นเรียนเมื่อสักครู่นี้ครับ
แล้วก็เป็นยอดมวย ไม่ธรรมดาครับดีกรี
แล้วก็ได้คว้ารางวัลเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมไปคลองมาแล้วครับ
ของ หลายองค์กรแล้วครับ
ในขณะที่เบื้องหลังนั้นผมไปสอบถามมาแล้วครับว่า
เขาบอกว่านี่คือครูมวยคนแรกของอภิวัตรแล้วครับ
สอนมาตั้งแต่ ยี่สิบ กว่ากิโลครับ
ส่วนมุมมุมแดงครับเป็นคุณพิเชษกลมเกลียวครับ
หัวหน้าค่าย ลูกของกลางครับขึ้นไปถอดมงคลให้
มาสองครับวันนี้เมคาลูกของกลางครับ
ที่ชกในคู่แรกนี่พลาดท่าแพ้น็อกให้กับดับดำปตททองทวีไปแล้ว
เดี๋ยวดูครับจะแก้มือคว้าชัยกลับบ้านได้สำเร็จหรือไม่ครับ
จะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับค่ายมวยลูกคลองกลางได้หรือเปล่าครับ
ครับกรรมการเตือนก่อนเลยครับ
ไม่ ไม่จ้องหน้าครับ

ต้องออกอาวุธครับบนเวที
นี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์แล้วครับเน้นความสนุก
ครับอภิวัตรเป็นมวยที่ต้องบอกว่าลูกล่อลูกชนแกเยอะแหละครับ

ครั้งก่อนครับต้องบอกว่าเบียดกับหนุ่มสตึกชัยโรเซอร์วิส
ต้องบอกว่าจนถึงยกสุดท้ายครับและพลาดนิดเดียวครับ
เพชรวีโว่ดูครับ เอาละครับชิงจังหวะทีบมีหมัดหนึ่งสอง
กล้ามเนื้อของทั้งคู่ครับแน่นเปรี้ยเหลือเกินครับ
วัดเล่นไปที่ต้นขาซ้ายครับ ส่วนเพชรวีโว่ก็คืน
ยังจับจังหวะเข้าทำกันอยู่ครับ พยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองทั้งคู่เลยครับ
อภิวัตนั้นเป็นฝ่ายขยับเข้าไปเพชรวีโว่ก็ไม่ได้
ครับดูครับแม่ พยายามจะถีบนำเข้ามาครับเพชรวีโวดีดด้วยซ้ายหน้า
แล้วถีบซ้ายเติมเข้าไปอีกทีครับ จุกจิกเหลือเกินครับ
ทางด้านเพชรวีโว โอ้จังหวะถีบของแกนี่ทำได้ดีเลยครับ
หมดยกแรกครับพักกันแป๊บเดียวครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์อีกครั้งครับคู่เอกนำรายการผ่านไปหนึ่งยก
ต้องบอกว่ายังจับจังหวะเข้าทำกันอยู่ครับ
และลงล่างของเพชรวีโว่หรือว่าเจ้าพญาเสือดำครับ นี่แหละครับแล้วล้วงซ้ายตัดลำตัว

อาวุธมวยนั้นคู่ขี้สูสีครับ

มุมแดงก็คือเพชรวีโว่ลูกคลองกลางครับ

มุมน้ำเงินในต่อน้ำหนักให้ครึ่งกิโลครับ

ครับมีลูกถีบแล้วก็ หลุดหลวมนี่แกมีแข้งซ้ายทันทีครับ ขออนุญาตแก้ไขครับทางด้านเพชรวีโว่นี่ หกสิบจุดห้า นะครับ ส่วนทางด้านอภิวัฒน์นี่ หกสิบ กิโลกรัม ขยับเข้ามา อ่าครับดีซ้ายประสานกันครับ

โอ้โหจังหวะต่อยฮุกซ้ายของแกทำได้ดีครับ

อยากจะเล่นงานด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัว
โอ้ขยับมานี่แกมีลูกถีบเลยครับจุกจิกเหลือเกินครับ
ถีบนี่ถีบไป บริเวณหน้าท้องแล้วก็ บริเวณหน้าขานะครับ พยายามจะถีบนี่ครับ ดักแล้ว
นี่ครับดีดด้วยซ้ายครับ
ของธนาเพชรวีโว่อาครับอภิวัตร

เป็นมวยที่แข็งแรงจริงครับทางด้านอภิวัตรสอสมนึก ครับขยับ

ยายามจะเจาะล่างก่อนแล้วครับอภิวัตร
อย่าเผลอนะครับแข้งขวาของเพชรวีโว่นั้นไม่ธรรมดาครับ
จังหวะซ้ายหลุดโอ้โห

อภิวัตรดูครับแม่เข้าทำลำบากครับ
เจอมวยจุกจิกครับเอ้าพยายามจะวนออกมาครับ

ลูกทีมนี่ต้องบอกว่าอันตรายเลยครับ
หมดยกที่สองครับ เราไปที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับ

ดูครับดีดซ้ายแลกประสานกันครับ
ครับ แต่ต้องบอกว่าทางด้านอภิวัตนี่จะเข้าทำในลำบากครับเพชรวีโวมีอาวุธมวยที่จุกจิกครับ
เอาละครับ การแก้เกม ดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับต้องบอกว่านี่คือมวยสุดยอดมวย ไอ คิว เลยครับ
ยับเข้ามามีถีบซ้าย โอ้แล้วพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเลยครับอภิวัตแล้วล็อกใน
เอาละครับพยายามจะเกาะในตั้งแขนเอาไว้ครับ การแยกออกมาก่อนแต่งตัวกันนานครับ
ความแทรกเสียบด้วยซ้ายอภิวัตรล็อกใน

วงในต้องบอกว่าอภิวัตนี่แกมีศอกที่อันตรายครับ
ตั้งไว้ทำอะไรได้ไม่ชัดเจนครับกรรมการ
ตั้งต้นกันใหม่ ไม่มีใครหนีใครแล้วครับ
เพชรวีโว่ก็ปักหลักสู้
วางซ้ายอภิวัตเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดขวา
บดออกมาดักเสียบซ้ายครับ มาครับ เดินบี้เข้าไปบดเข้าไปเหมือนเดิมครับธนาภิวัฒน์

ฮุกซ้ายวางด้วยแข้งขวา โอ้แลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ
เป็นการแก้เกมดีด้วยกันทั้งคู่ครับ
ภิวัฒน์ขยับเข้าไปจังหวะเกี่ยวเกี่ยวแล้วตัดล่างก่อนเลยครับอภิวัฒน์
ด้วยหมัดขวาครับไม่โดนครับแล้วเกาะใน
วัฒน์เจอถีบอีกแล้วครับ
เพชรวีโว่ไม่หนีเลยครับพยายามจะถีบซ้ายอภิวัตก็ไม่เดินครับ
โอ้โหนี่ครับหลุดหลวมเข้าไปนี่เจอเข่าซ้าย
จะค้ำเอาไว้ครับแล้วถีบซ้ายรอจังหวะดักอยู่ครับทางด้าน
ทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้โดนฮุกขวาของทางด้านอภิวัตรครับและหมดยกที่สามครับ
ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งครับสตูดิโอที่เก้า
กับคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับ
นี่คือทีมงานครับของทางด้านเพชรวีโวลูกคลองกลาง
ดูครับฮุกซ้ายนำเข้าไปก่อนครับ
ลูกถนัดครับฮุกซ้ายแย่หลอกเข้าไป
เจอทางด้านเพชรวีโว่ดักด้วยแข้งขวาครับ
และดีดซ้ายอีกทีครับพยายามจะจิ้มลำตัวเอาคืนครับ
นี่ครับโอ้โหกำขึงครับ
อภิวัตรส่งสัญญาณบอกว่าให้แทงสูงๆหน่อยครับ

เอาละครับ ยกที่สี่ครับ

สำหรับทางด้านคู่เอกนำรายการ
ครับวงในอภิวัตตีขวา

ดูวงในครับแข็งแรงจริงครับ

โอ้โหเอาละครับ
สงครามเข่าเกิดขึ้นเลยครับยกนี้

ล็อกแล้วเด้งด้วยเขาซ้าย
ครับเข่าซ้ายของทางด้านเพชรวีโว่ครับกินเปล่าไปทีนึงครับ

เกาะในแลกกันทีต่อทีครับ

วัฒน์พยายามจะสับด้วยศอก
จะล็อกในจังหวะไล่แขนของอภิวัตดูครับ

แล้วตบด้วยหมัดฮุกซ้ายเดินเสียบซ้ายคืน
ครับ เสียบซ้ายวัดตั้งไว้เพชรวีโว่แทงซ้ายบวกด้วยศอกซ้ายให้เป็นศอกขวาครับวางด้วยแข้งซ้ายเติมเข้าไปอีกที โอ้โหดูครับ มาครับหมัด
เพชรวีโว่พยายามจะสวนด้วยหมัด

เจอหมัดขวาสวนแล้วตบด้วยฮุกซ้ายมีหมัดขวาเติม

กดคอลากมา

โอ้โหเพชรวีโว่พยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับ

มัดอภิวัตวางซ้าย
เพชรวีโว่เบียดเข้ามาเจอถีบ
โอ้แล้วศอกขวาของอภิวัตร

ริงครับ
ผ่านมาครับดูครับจังหวะดันครับ สู้ในครับแทงซ้ายยัดกระซวกเลยครับ
ด้านอภิวัตรครับตีขวาเพชรวีโว่เสียบซ้าย
โอ้โหแลกกันตลอดครับคู่นี้นี่ครับพยายามจะบิด
ฮุกซ้ายครับเจอแข้งสวนทันที
แล้วเดี๋ยวดูครับแม่หมัดกับศอกของทางด้านอภิวัตร

ยบ กลางยกเอาคืนนะครับเสียบซ้ายกระทุ้งเข้าไปเสียบซ้ายอีกที
วางด้วยแข้งขวาอภิวัตเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดไม่ถึงครับ
โอ้อย่าช้านะครับออกอาการช้าเมื่อไหร่นี่เพชรวีโอเล่นเกม speed ออกอาวุธนี่ได้ดีครับ

การต้องแงะออกมาแล้วลากมากลางเวที คุยกันใหม่ครับ
ภิวัฒน์ พยายามจะไล่ต้อนบ้างครับ ง้างไว้แทงขวาตั้งคาเอ้าเสียหลักภิวัฒน์ง้างต่อยหมัดไม่
เข็นหลุดเลยครับ โอ้โหพยายามจะเข็นเข้าเชือกระหว่างแข้งขวา

วางซ้ายอภิวัตพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว
ครับโอ้ดุเดือดครับนี่ครับดักเสียบ

โอ้โหจังหวะต่อยขวาบริเวณลำตัวของอภิวัตทำได้ดีครับ
ภิวัฒน์พยายามจะไล่ต้อนครับ
ยังไม่จนมุมครับเพชรวีโว่ก็ไม่ถอยครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้ สุดยอดครับคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับ

โอ้ ดูภาพช้าครับ
จังหวะทิ้งด้วยศอกขวาครับของธนาพิวัฒน์

โดนจังครับแต่ไม่มีอาการครับ

ด้วยศอกเพชรวีโว่ก็มีแข้งครับ
เทวิโอมีลูกเสียบซ้ายครับวันนี้
จังหวะฟันศอกขวานี่ครับจังหวะ

สนุกคู่ขี้สูสีครับ

เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า

รับไปเลยเงินรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์โคโรนา

เพชรวีโว่ลูกคลองกลาง

เดี๋ยวฮะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อกับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์